ใครที่รู้สึกว่าอุ้ยหิวแล้วอยากจะหาอะไรทานนะจ๊ะ
ลงจากเชียงใหม่นะจ๊ะมาที่สุโขทัยหน่อยละกัน
ถูกต้องคุณว่าไปสุโขทัยไปกินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยถูกต้องเลยนะคะ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออเป็นอีกแบบนึงแต่ก็เด็ดไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เตี๋ยวเรือที่ว่านี้เด็ดเพราะอะไรไปชิมกันค่ะ
นี่เลย เรือร้อยล้าน อร่อยไม่ต้องปรุง
ราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบบาทถูกที่สุดเลยคุณผู้ชม
ร้านนี้นะคะอยู่ในเขตอำเภอเมืองบนถนนจรดวิถีถ่อง
เขาบอกเลยว่าต้องยกนิ้วให้จริง
สุโขทัยบอกกันมาปากต่อปากว่า
รสชาติอร่อยแซ่บเวอร์
แล้วเครื่องเขามีสารพัดสิ่งอย่าง
ดูแล้วก็เอาให้กลืนน้ำลายกันไปก่อนนะจ๊ะ
โดยเฉพาะน้ำซุปนี่นะเข้มข้นกลมกล่อมจัด
แบบว่ายกนิ้วให้เลยจริง
ส่วนความเผ็ดนะคะก็มีให้เลือกถึงสามระดับ
เอาเป็นว่าใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ย

ส่วนเส้นนะคะเส้นก็ให้แบบไม่มีห่วง
จัดเต็มเน้นเต็มกะลา

หมู หมูหมัก ตับหวาน หมูตุ๋น

เขาเคี่ยวนานหลายชั่วโมงกว่าจะได้แบบนี้นะ
ก็เลยทำให้คนเนี่ยติดอกติดใจ ครับ
ส่วนใครที่ชื่นชอบอารมณ์แบบว่าเป็นลูกชิ้นหมู

มันก็จะมีสารอาหารนะคะที่ช่วยดูแลบำรุงร่างกายของเรา
คือตุ๋นจนเปื่อยละลายในปากอะ

แต่ยังไม่หมดเท่านี้จริงนะคุณ
เพราะว่ายังมีเมนูพวกลวกจิ้ม
มีเมนูข้าวผัดกะเพรา
หรือจะสั่งแบบชุดใหญ่มาเลยค่ะ

เห็นเขามีเมนูเล้ง

เผื่อบางคนชอบแบบว่ากินแบบน้ำรสจัดแซ่บ

เริ่มต้นสามสิบบาทถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว
ส่วนเมนูลวกจิ้มจานละหกสิบห้าบาท
ส่วนใครมากันเยอะแยะเป็นครอบครัวก็จัดไปเลย
หม้อไฟชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ
พิกัดร้านก็คืออยู่ที่
ถนนจรดวิถีทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยล้านเพคะ

ก็พอจะรู้จักอยู่สำหรับที่สุโขทัยนะครับ
บ้านญาติทางฝั่งคุณพ่อผมเนี่ยเขาอยู่ที่นั่นกันเยอะ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาวัดระดับความเผ็ดเอาไว้ที่สามระดับ

มีระดับอนุบาลและปฐมและมัธยม

จัดระดับใหญ่คือมหาลัยให้เลย

โอ้ก็ต่อกันอีกยาวคงจะเป็นพริกครึ่งถ้วยครึ่งชามซะละมั้ง

ใครอยากเป็นดรจบระดับปริญญาไหน

แต่ว่าสั่งได้คนไม่ทานเผ็ดก็สั่งได้เหมือนกันเนาะ